มาดูความคืบหน้าการคลี่คลายคดีและข้อเท็จจริงของตำรวจไทย
หลังจากที่มีนักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษวัย สิบเก้า ปี
ที่ได้ไปร้องเรียนผ่านสื่อที่ต่างชาตินะครับ
ว่ามาเที่ยวที่เกาะเต่าสุราธานีของไทย
แล้วก็ถูกวางยาถูกข่มขืนทรัพย์สินก็หายไป
ไปแจ้งความที่สพเกาะพงัน
แต่ตำรวจไม่รับแจ้งความเรื่องถูกวางยาแล้วก็ข่มขืน
เรื่องนี้แน่นอนว่าทำให้ไทยเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ
ก็ต้องเร่งคลายข้อเท็จจริงกันว่าความจริงแล้วเป็นอย่างไรกันแน่

เรื่องราวของนักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษวัย สิบเก้า ปี
ที่อ้างว่าเดินทางมาเที่ยวเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี
กับเพื่อนเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
ในคืนวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน
เธอไปสังสรรค์กับเพื่อนที่บาร์สองแห่ง ริมหาดทรายรี
ซึ่งทั้งสองร้านตั้งอยู่ไม่ไกลกันนัก
โดยอ้างว่าคืนเกิดเหตุเธอสูญเสียความทรงจำไปชั่วขณะ

โดยครั้งสุดท้ายจำได้ว่ากำลังดื่มเบียร์อยู่ที่บาร์
และมารู้สึกตัวอีกทีก็นอนอยู่บนชายหาดในสภาพเปลือยเปล่า
และยังมีชายแปลกหน้านั่งอยู่ใกล้ก่อนจะยิ้มให้และเดินหนีไป
เมื่อเธอฟื้นคืนสติพบว่าทรัพย์สินหายไป
โดยจุดเกิดเหตุอยู่ไม่ห่างกับกรณีฆ่าข่มขืนสองชาวต่างชาติ
บนเกาะเต่าที่เป็นคดีโด่งดังเมื่อสี่ปีก่อน
รายงานระบุว่าเธอพยายามแจ้งความกับตำรวจภูธรเกาะพะงัน
แต่ตำรวจปฏิเสธรับแจ้งความเรื่องการข่มขืน
แต่รับแจ้งเรื่องโทรศัพท์ ไอโฟน เจ็ด กับเงินสด สามพัน บาทที่หายไปเท่านั้น
เมื่อเธอร้องขอให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่บาร์
แต่เจ้าหน้าที่อ้างว่ากล้องเสียและพยายามปิดข่าว
จึงตัดสินใจเดินทางกลับประเทศอังกฤษเพื่อไปแจ้งความ
เพราะประหลาดใจว่าเหตุใดกรณีของเธอถึงไม่ได้รับความสนใจ
ทั้งที่เหตุเกิดขึ้นซ้ำรอยบนเกาะเต่า
เจ้าหน้าที่ระดมกำลังลงพื้นที่เร่งค้นหาพยานหลักฐาน
จากการตรวจสอบพบว่าผู้เสียหายไม่ได้นั่งดื่มที่บาร์
แต่ซื้อเครื่องดื่มไปนั่งดื่มที่ชายหาด
ระหว่างทางได้พูดคุยกับชาวเอเชีย
ขณะที่กล้องวงจรปิดจุดเกิดเหตุและใกล้บาร์

ทุกระยะมีกล้องส่องลงมาที่ชายหาด
แต่ที่ไม่สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้
เพราะรอบของหน่วยความจำเก็บภาพได้เจ็ดวัน
ล่าสุดคือวันที่ สิบแปด มิถุนายน ถึง สี่ กรกฎาคม
ส่วนภาพก่อนหน้านี้ถูกบันทึกทับไปแล้ว

ดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงขอให้เธอกลับมาให้ข้อมูลอีกครั้ง
โดยในเบื้องต้นก็ได้สั่งการให้ชุดสืบสวน นะครับชุดสืบสวนเนี่ย

ข้อมูลไม่พบในเหตุดังกล่าวเนื่องจาก

ข้อมูลแต่ว่ากล้องวงจรปิดดังกล่าวนั้น สามารถใช้งานได้
ขณะที่ประเด็นที่สังคมกังขาเหตุใดตำรวจ

เดินทางเข้าแจ้งความทรัพย์สินสูญหาย

ขอแจ้งความไปเพื่อเคลมประกันทรัพย์สินเท่านั้น
ตำรวจจึงให้ลงบันทึกประจำวันไว้
ครับแทบทั้งหมด ว่าลงประจำวันเกี่ยวกับทรัพย์สินหาย ทางเราบอกว่าปกติเนี่ยมันจะต้อง เอ่อ ลงที่เกาะเต่า
แต่ถ้าต้องการทรัพย์สินคืน

ก็เราก็อำนวยความสะดวกให้

นักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษคนนี้

เดินทางเข้าพักที่เกาะเต่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน
แต่คืนวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน เธอพร้อมเพื่อนชายอีก สี่ คน

ช่วงเช้าเธอกลับมาเล่าให้เจ้าของที่พักฟังว่า

เจ้าของที่พักจึงแนะนำให้ไปแจ้งความ
แต่เธอกลับไม่ไปโดยอ้างว่านัดแฟนนุ่ม

เชื่อว่าหากไปแจ้งความเร็วและทั้งหมดเป็นเรื่องจริง
เจ้าหน้าที่จะสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้
เราก็เสียใจค่ะแต่เราพยายามจะช่วยลูกค้าตั้งแต่แรกแล้ว
แต่ลูกค้าก็แบบเลือกที่จะไม่แจ้งความ

เราก็แบบตัวประสานงานเฉย

ถ้าเขาอยากให้หนูช่วยหนูช่วยเต็มที่
จริงวันนั้นถ้าเกิดเหตุหนูว่าจับคนร้ายได้แน่นอน

เพราะว่าก็มันยี่สิบหกเขาแจ้งความ
ถ้าเขาอยู่วันที่สิบหกเหตุเกิดคืนวันที่ยี่สิบห้าเข้ายี่สิบหก
ถ้าเขายอมที่จะแจ้งความวันนั้นเราเจอแน่นอน
โดนข่มขืนในทวารหนักแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ย

ถ้าเขาโดนอย่างนั้นเขาก็คงบอกให้หนูพาไปโรงพยาบาลแล้วล่ะ
เกาะเต่ากลับมาเผชิญกระแสวิพากษ์วิจารณ์

หากย้อนไปเหตุสะเทือนขวัญเมื่อปลายปี สองพันห้า
สองนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม

เหตุการณ์นี้จะซ้ำรอยอีกหรือไม่
ยังต้องรอผลการพิสูจน์พยานหลักฐาน

ที่ถูกต่างชาติขนานนามว่าเกาะแห่งความตาย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน